ลอดตลาด มาค่ะ
มาค่ะต้อนรับเข้าสู่ช่วงตลอดตลาดนะคะ
ได้เวลามาอัปเดตราคาสินค้าในตลาดกันแล้วจ้า
เริ่มต้นกันที่ราคาของเนื้อสัตว์ค่ะ
หมูเนื้อแดงวันนี้นะคะอยู่ที่กิโลกรัมละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ
สะโพกไก่ ห้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัวสองร้อยสามสิบบาทต่อกิโลกรัม
และไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่บาทห้าสิบสตางค์ต่อฟองจ้า
ซึ่งทั้งหมดนี้ราคาไม่ได้เปลี่ยนแปลงจากเมื่อวานนี้นะคะ
ต่อกันด้วยราคาของปลาน้ำจืดกันค่ะ
ปลานินค่ะหกสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม
ปลาทูนึ่ง แปดสิบ บาทต่อเข่ง
ปลาสลิดหนึ่งร้อยหกสิบบาทต่อกิโลกรัม
ปิดท้ายกันที่ปลาช่อนเลี้ยงวันนี้ขายอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัมจ้า
ส่วนวันพรุ่งนี้ราคาสินค้าจะปรับเปลี่ยนไปยังไง
เดี๋ยวกลับมาอัปเดตกันต่อในช่วงของตลอดตลาด
แบบนี้นะคะยังไงออกจากบ้านก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยค่ะ